บางทีพืชผักนะผลไม้หรือว่าที่เรามาประกอบอาหารเนี่ย

เธอบอกว่าโอ้โหประสบการณ์เฉียดตายนี่ฮะ
ถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนนะครับ
เจ้าของโพสต์ชื่อว่านางสาวศรีสุรางนะฮะอายุสี่สิบสองนะครับ
บอกว่ายายเนี่ยทำแกงส้มออดิบให้ทานนะฮะ
กินกันสามคนมีเธอมีเพื่อนแล้วก็คุณยาย
ยายเนี่ยไม่เป็นอะไรมากเพื่อนก็ไม่เท่าไหร่
แต่ตัวเธอเนี่ยถึงขั้นแบบพอกินเข้าไปปุ๊บนะ
กัดผักอะที่เป็นออดิบหรือว่าคูณคำแรกเนี่ย
แปลกเผ็ดแบบลุกลามไปทั่วปาก
เหมือนมีอะไรมาเผาในปาก
ยิ่งล้างปากกลัวคอยิ่งเผ็ด
ตอกไข่ใส่ปากหวังให้อาเจียนก็ไม่มีอะไรออกมา
สุดท้ายฮะลิ้นแข็งน้ำลายยืดนะครับ
นี่หมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วเราก็ไปคุยด้วยนี่ฮะ
เธอบอกเนี่ยฮะภาพที่โพสต์เนี่ย
เกิดจากการที่เธอไปกินบอนโหราที่มีพิษ
แทนที่จะเป็นออดิบนะฮะ
คือมันเป็นบอลโหราเคยมีคนกินเข้าไปแล้วก็
มีพิษแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับ
ทีนี้ค่ะมาดูความแตกต่างกันหน่อยนะคะ
ออดิบหรือคูณ จะมีใบสีเขียวอ่อนนะคะ
ขนาดเล็กบางบางนะคะรูปร่างคล้ายลูกศร
ก้านใบสีขาวนวลก้านใบห่างริมขอบใบ
ลำต้นสีเขียวอ่อนนะคะส่วนบอนโหรา
ใบจะสีเขียวเข้มขนาดจะใหญ่แล้วก็หนาค่ะ
รูปร่างคล้ายตลปัดนะคะ นี่นะคะไม่สามารถกินได้ครับ

พิษเนี่ยจะลักษณะเป็นแบบผลึก

ที่มีผลึกมากเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นยางใส

ถ้าเผลอกินเข้าไปเนี่ยนะอาจจะระคายเคือง
ถ้ารุนแรงก็คือโอ้โหก็จะอาการหนัก
กลืนอาหารไม่ได้พูดลำบากไม่มีเสียงบางคนหายใจไม่ออกเลยนะ
ครับ วิธีปฐมพยาบาลนะคะให้กินขนมหวานอมน้ำตาลตะโนด
นมเย็นของเย็นนะคะแล้วก็ต้องพบแพทย์ให้เร็วที่สุดค่ะ
คือมันดูไม่ออกแน่อยู่แล้วคือว่าแม้กระทั่งคนที่เอามาขาย
ตัดมาขาย แม่ค้าแม่ครัวที่ทำเนี่ยเขาก็เขาไม่รู้แน่ๆเพราะว่าใบ ใบต่างกันเล็กน้อยก้านเหมือนกันเลยค่ะทีเนี้ยเราจะเสี่ยงไหมเราถ้าเราอยากทานอะ
คิดว่าควรจะปลูกเอง เพราะว่าเวลามันมารวมกันในถ้วยอะ มันเหมือนกันมาก
นี่ค่ะคือดูไม่ออกแล้วเธอแพ้รุนแรงด้วยตอนนี้ยังกินอะไรไม่ได้เลยนะกินข้าวไม่ค่อยได้
ก็ต้องฝึกสังเกตไว้เนาะ เราก็ถือว่าเราก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เธอเจอมาโดยตรงอะ ครับ ใช่ใช่ จริงค่ะ